ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาก็พิการเป็นใบ้นะครับ
แต่ไปขโมยลอตเตอรี่ของชาวบ้านเขาปึกหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีนี่นะฮะ
สุดท้ายถูกจับได้นะครับนี่สพเมืองนครศรีธรรมราชคุมตัวมานะครับ
หนุ่มใบ้คนนี้เนี่ยอายุประมาณสี่สิบปี
นะฮะ จับได้ที่ถนนพัฒนาการคูขวางเลี้ยวเข้าถนนประตูขาวนะครับที่ตำบลคลังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ขโมยลอตเตอรี่ปึกหนึ่งแล้วก็หนีออกมา
แถวนั้นเนี่ยที่ขโมยเนี่ยคือร้านกาแฟคุณกุ๊กนะครับ อยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ
ดูนะฮะ ลอตเตอรี่ปึกหนึ่งเก้าสิบเก้าใบมีเงินสดอีกสองหมื่นบาทเศษ
ค่ะ มีพระเครื่องมีเหรียญจตุคามรามเทพอีกยี่สิบห้าองค์
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับคุมตัวไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
ก็แน่นอนแล้วครับว่าเขาพิการเป็นใบ้ก็ต้องใช้ล่ามภาษามือมาช่วยในการสอบสวน
นะก็ต้องให้ทางล่ามภาษามือเนี่ยช่วยสื่อสารกับผู้ต้องหา
คือเจ้าหน้าที่ล่ามภาษามือเนี่ยมากันสองคนนะฮะ สอบไปสอบมาเจ้าหน้าที่บอกกับตำรวจบอกว่าโอ้โห
หนุ่มใบ้คนนี้ไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลย ปกปิดข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่าง
พนักงานสอบสวนก็เลยบอกไม่เป็นไรงั้นก็แจ้งข้อหาไปลักทรัพย์นะ
แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปเพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนตรงนี้อยู่แล้ว
ผู้เสียหายชื่อคุณสุนิสานะครับเป็นพนักงานของร้านกาแฟ
เธอบอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของทางร้าน
ก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้ทำทีมาขอน้ำดื่มอ่า
ซึ่งที่เนี่ยเป็นร้านกาแฟแล้วก็ขายสลากินแบ่งรัฐบาลด้วย
แล้วก็อาศัยจังหวะที่พนักงานของร้านเนี่ยเผลอ
อยู่แล้วก็วิ่งหลบหนีออกมาจากร้านนะที่ร้านเขาก็รีบร้องให้
คนช่วยแล้วก็รีบแจ้งตำรวจกัน ขณะเดียวกันจังหวะนั้นที่กำลัง
ร้องให้คนช่วยเนี่ยพนักงานของร้านบอกว่านายธวัฒน์ศรีมานุวัฒน์
สมาชิกสภาเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ผ่านมาพอดี ก็เลยรีบ
ขี่รถติดตามคนร้ายให้แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้ด้วย นี่ฮะแล้วก็
เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ผู้นำชุมชนช่วยกันดูแล้วสุด
ท้ายก็ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายเอาไว้ได้

กาแฟเขาแต่ในกระเป๋านี่ฮะทุกผู้ชมครับมีเงินสดอีก
หมื่นนะมีสิ่งของอย่างอื่นด้วยก็ต้องตามหาเจ้าของกัน
ต่อนะฮะคาดว่าจะเป็นคนเร่ร่อนมาจากต่างถิ่นหรือว่าอาจจะอยู่
ในพื้นที่แถวนี้ก็ได้ คือตอนนี้ไม่รู้เลยนะฮะชื่อนามสกุล
เขาก็ไม่บอกนะให้ล่ามภาษามือมาช่วยกันคุยสองคนไม่บอก
ข้อมูลอะไรปกปิดข้อเท็จจริงทุกอย่างไม่ให้ความร่วมมืออะไร
เลยนะครับ เจ้าหน้าที่เลยฝากแจ้งนะฮะว่าเกิดใครเนี่ยเป็นญาติ
พี่น้องหรือว่ารู้จักนายคนนี้เนี่ยช่วยติดต่อสพเมือง
นครศรีธรรมราชหน่อย นะจะได้ขยายผลเรื่องของพฤติกรรมต่าง
เคยก่อเหตุด้วยเพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเคย
ก่อเหตุลักษัพมาหลายคดีในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ
พฤศจิกายนกับธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีกล้องวงจรปิดจับภาพ
คนร้ายคนนี้นะหนุ่มใบ้คนนี้ แต่ละที่เนี่ยที่ไปก่อเหตุได้
ล่าสุดวันนี้มาขโมยลอตเตอรี่ แล้วมีกระเป๋าสะพายมาด้วย
ลอตเตอรี่ใส่กระเป๋าแล้ววิ่งหนี สุดท้ายในกระเป๋ามีเงิน

ล่ามสองคนบอกไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย